ไปกันที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีกันหน่อยนะคะ
เกิดเหตุการณ์คนร้ายฆ่าปาดคอแม่ค้าขายขนมจีบโชกุล
จนกระทั่งเสียชีวิตค่ะบ้านพักเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็ไปเค้นสอบสามีเค้นสอบไปเค้นสอบมา
พบพิรุธค่ะสามีอ้างแบบนี้บอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองไปตลาดไทยแต่เพื่อนบ้านเนี่ยบอกว่า
ได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยทะเลาะกันอย่างรุนแรง
ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สลดนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
พนักงานสอบสวนสพนขามก็เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะคะ
หญิงเสียชีวิตภายในบ้านพักหลังหนึ่งในหมู่ที่เก้าตำบลสุรศักดิ์
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีค่ะที่เกิดเหตุก็พอไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะ
พบศพนางมะยมเสือน่วมอายุ สี่สิบแปด ปี เป็นเจ้าของธุรกิจขนมจีบโชกุล
สภาพศพก็คือนอนหงายจมกองเลือดอยู่ภายในห้องนอน
ตร ตัดหลอดลมจนกระทั่งเธอเสียชีวิตซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะคะ
ไม่พบร่องรอยการต่อสู้หรือการรื้อค้นทรัพย์สิน
รวมถึงไม่พบอาวุธมีดตกอยู่ในจุดเกิดเหตุด้วย
โดยจากการสอบสวนนายนิบรันดินเจริญอายุห้าสิบสองปีสามีของผู้ตายก็ทราบว่า
ตนเองเดินทางไปซื้อของที่ตลาดไทยตั้งแต่ตอนสี่ทุ่มของคืนที่ผ่านมา

พอกลับมาถึงบ้านช่วงเช้าพบว่าประตูบ้านนั้นล็อกอยู่จากด้านใน
สุดท้ายตัดสินใจใช้มีดงัดประตูบ้านเข้าไป
พบภรรยานอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่แล้ว
ไปฟังเสียงสามีของผู้ตายครับ
จะไปเล่าได้ยังไงเหตุการณ์ว่าเพราะผมไม่อยู่ อ่าน่ะที่น้าไปออกมากลับมา กลับมาเจอ กลับ กลับมาก็มีร้านค้านั่นมา ก็มาดูอยู่ก็มีหลายคนก็เขาเรียกเขามาเรียกแล้ว ไม่เปิด ผมก็บอกว่างั้นรอผมเดี๋ยวผมกลับมาผมงัดเอง ถึงแม้ว่าสามีของผู้ตายจะให้

สามีของผู้ตายนะถามว่าทำไมล่ะ
เพราะว่าคืนวันเกิดเหตุ

ไปตลาดไทยแต่เพื่อนบ้าน
บอกว่าได้ยินเสียงสามีภรรยาคู่นี้เนี่ย

อีกหนึ่งข้อสังเกตที่ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังไม่ปักใจเชื่อก็คือ
ทำไมนายนิรันดิ์ซึ่งเป็นสามีไม่มีกุญแจบ้าน
ทำไมต้องใช้มีดงัดแงะประตูเข้าไปอ่า
อีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือประตูหลังบ้าน
ปกติเปิดไว้เป็นประจำสามีไม่รู้เหรอ
ประตูหลังบ้านเปิดแล้วก็เข้าออกกันได้ตลอดเวลา
ทำไมถึงต้องเข้าหน้าบ้านแล้วก็ไปงัดประตู
เพราะฉะนั้นแล้วเบื้องต้นตำรวจก็เลยควบคุมตัว
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
เพื่อสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่ง
ให้การก็ยังคงน่าจะมีพิรุษอยู่
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าเพื่อนบ้านได้ยินเสียงทะเลาะกันด้วย